ส่วนที่ร้อยเอ็ดค่ะเหตุการณ์นี้คนก่อเหตุก็อายุตั้งแปดสิบหกแล้วอะค่ะ
คือเขาดื่มเหล้ากับเพื่อนบ้านแต่เพื่อนบ้านเป็นเพื่อนรุ่นลูกได้แล้วอะ
อายุแค่ห้าสิบนิดนิดเองอะค่ะ พอกินเหล้ากันปุ๊บก็เมา
กินกันตั้งแต่บ่ายอะบ่ายสามโมงกินเหล้าเมาแล้วก็ทะเลาะกัน
คุณตาวัยแปดสิบหกเนี่ยค่ะเอาอิโต้ฟันหัวแล้วก็เอาไม้กระหน่ำตี
จนโอ้โหเสียชีวิตคาบ้านเลยอะค่ะสาเหตุคือเมา
พอล้อมวงกินเหล้ากันเมาแล้วพูดจาไม่เข้าหูกัน
แล้วก็เกิดเหตุเศร้าแบบเนี้ยเมื่อช่วงสามทุ่มครึ่ง
คืนที่ผ่านมานะคะตำรวจสพเสรภูมิได้รับแจ้งว่ามีคนตายอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลเมืองไพรอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นบ้านไม้สองชั้นค่ะเป็นด้านล่างเป็นแบบลานปูนอะนะคะ
เป็นบ้านยกสูงผู้เสียชีวิตชื่อว่านายประสงค์ป้องศรีดาอายุห้าสิบสามปี
สภาพศพคือโอ้โหถูกของมีคมฟันที่หัวมีรอยยุบรอยแตกที่หน้านอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้ค่ะ
ของกลางคืออิโต้เล่มหนึ่งนะคะแล้วก็มีไม้ไผ่เป็นเหมือนด้ามจอบอะค่ะ
คนก่อเหตุคือเจ้าของบ้าน นายทองใบสุจริตอายุตั้งแปดสิบหกแล้วค่ะ
นี่นะคะคนนี้นะคะโอ้โหตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงยังเมาอยู่เลย
เมานั่งพิงบันไดอยู่เนี่ยค่ะก็รอมอบตัวอยู่ไม่ได้หนีไปไหน
ก็ต้องพาไปสอบสวนที่โรงพัก นายทองใบบอกว่าช่วงบ่ายเมื่อวาน
ตัวนายประสงค์ผู้ตายอะมาหา แล้วก็มาบอกว่าอยากกินเหล้า
เดินไปซื้อเหล้าขาวมากินกันบอกขวดเล็กขวดเดียวเอง แบ่งกินกัน
แล้วก็ทำกับข้าวกินกันด้วยแต่พอเมานี่สิคะ ทะเลาะกัน
คือตัวนายทองใบผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่า ตัวนายประสงค์ผู้ตายอะ
ไม่มีงานทำนายทองใบในฐานะที่เป็นเพื่อนบ้านที่อายุเยอะกว่านะ
เป็นผู้ใหญ่กว่าก็เลยบอกว่าก็ไปหางานทำสิเป็นลักษณะของผู้ใหญ่สอนเด็ก
ถ้าไม่มีงานทำไปหางานทำอย่ามากินเหล้าแบบนี้นี่ค่ะ
ตัวผู้ตายก็ไม่เชื่อก็เลยเถียงกันโมโหกันไม่เข้าหูกัน
คว้าอิโต้เลยนายทองใบคว้าอิโต้ไล่ฟันแล้วฟันเข้ากลางหัวนะคะ
นายประสงค์เนี่ยล้มลงไปเลือดไหลนอง พอล้มลงไปปุ๊บ
นายทองใบลากมา ลากมาที่ลานข้างบ้านแล้วก็เอาด้ามจอบ
ตีซ้ำไปอีกอะค่ะจนตายอยู่ตรงนั้นเลย
ผมไปว่ามันมันคงไม่พอใจมันคัดค้านผม
ผมอดทนไม่ได้เพราะเอามีดตบฟันหมอเลือดสาดเต็ม อืม
ตาทำไมต่อยเนี่ย
มันเลือดเต็มบ้านผมเลยลากไปลานนะข้างบ้าน
โอ้ลากจอบตีซ้ำจนตายแน่นี่
นายทองใบก็รับสารภาพนะคะ
ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ตั้งข้อหานักแล้วค่ะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ค้านการประกันตัวด้วยนะคะเพราะว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ
ก็จะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังต่อไปอายุก็แปดสิบหกแล้วเนี่ย